มาดูเรื่องนี้กันต่อก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นตามมาติดติดนะคะ
เรื่องรถตู้ของตำรวจที่ไม่ได้ไปในราชการตำรวจนะคะ
แต่คราวนี้เนี่ยเป็นการไปดูงานนะคะของอาสาสมัครไปกันที่จังหวัดระยอง
คนใช้ก็ไม่ได้เป็นตำรวจด้วยนะคะ
วันนี้ค่ะภูมิกับสพดอนจานจังหวัดกาลสินออกมาชี้แจงค่ะ
บอกว่าประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์จากภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ
ตรงนี้นะคะ เอ่อ เป็นภารกิจของอาสาสมัครที่มาขออนุญาตใช้รถตู้ไปดูงานนะคะ
แล้วมีหนังสือมายืนยันด้วยหนังสือการขออนุญาตใช้เนี่ยนะคะ
นี่นี่ค่ะนี่คือเป็นหนังสือขออนุญาตจากอาสาสมัครสาธารณสุขมูลฐานประจำหมู่บ้าน
หรืออสมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดครองอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ทางผู้กำกับสภ.ดอนจานเนี่ย
เอามาชี้แจงหลังจากที่มีข้อวิจารณ์ในโลกออนไลน์ในสังคมเป็นจำนวนมากว่า
มันถูกต้องหรือเปล่านะคะโดยบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
โรงพยาบาลชุมชนส่งเสริมสุขภาพกุฎครองมีโครงการพาอาสาสมัคร
ไปดูงานที่จังหวัดระยองท่านก็ได้อ่านและพิจารณา
แล้วก็เห็นว่าตอนนั้นตำรวจไม่มีภารกิจใช้รถของทางราชการ
ก็เลยพิจารณาอนุญาตเพื่อสะดวกในการประสานงาน
ระหว่างหน่วยงานราชการนะคะมีพลขับเป็นตำรวจขับรถพาไป
แล้วยืนยันว่านี่ไม่ได้เป็นการเอารถราชการไปใช้ส่วนตัวนะคะ
นี่ค่ะท่านบอกว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์
สามารถนำมากลับมาพัฒนาชุมชนได้แล้วก็ยังเป็นนโยบาย
ของผู้บังคับบัญชาในการช่วยงานอาสาสมัคร
เพื่อดูแลประชาชนในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ
ท่านภูมิกับบอกอีกว่าไม่ทราบเจตนาของผู้ที่เอาภาพมาลงสื่อโซเชียล
ต้องการอะไรแต่ยืนยันได้ว่าเจ้าหน้าที่มีหลักฐาน
ในการขออนุญาตอย่างถูกต้องและตรวจสอบได้ค่ะ